มันต่อญี่ปุ๋ย

ไม่เปลี่ยนเครื่องหมายให้ครับ
ไม่
มันต่อยพี่ปุ๋ย
ไม่ได้ครับ ไม่เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ครับ เอาแต่นี่ครับ
ตัว กูอะเป็นผู้หญิง ถ้ามันเคลมไม่ได้

มันก็มี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ไม่ได้บอกว่า
ทุกคนจะเสีย
ลองกูทิ้งหน่อย
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป